ส่วนพี่สาวคนนี้พี่สุสุนารีค่ะคุณ
เห็นเงียบนะคะเพียบเลยค่ะ

ใช่แล้วที่เห็นเงียบไม่ค่อยโพสต์โชว์อะไรเนี่ย
แต่พอบันเทิงไทยรัฐของเราไปลองถาม
โอ้แม่เจ้า ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดนะจ๊ะยัง ไง

ว่าแต่พี่สุเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรดี
ดวงถึงปังลาบถึงลอยมาแบบนี้ตลอด
ใครอยากรวยขยับมาฟังทางนี้
มีหลายคนถึงขั้นโทรมาขอเลขพี่เลย
พี่ก็เลยเดี๋ยวมันจะเป็นการชักจูงที่ไม่ค่อยถูก
ที่ถูกทางอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้โพสต์
แต่ก็มีคือลอตเตอรี่พี่ถูกทุกงวด

คือบางทีไปเจอแผงเหมือนดวงถูกนะ
ไปเจอเขาปั่นจักรยานขายแล้วเหลือนิดหน่อยอย่างนี้

แผงไหนพี่ถ้ามีเลขเบิ้ลกับเลขหามพี่จะเอาหมดเลย
แต่จังหวะมันมีเจ็ดแปดเจ็ดจะได้ลุ้นสามตัวหน้า
ซื้อพอได้แบบเลือดมันสูบฉีด

ฝั่งเพื่อนซีพี่ฮายอาภาพรนี่ก็ไม่น้อยหน้านะคะ
งวดที่ผ่านมาซื้อลอตเตอรี่ติดมือมา
เพราะว่าได้เลขเด็ดจากการไปช่วยน้องเต่าในวัด
แล้วงวดนี้ที่จะถึงสิบหกกันยาเนี่ย
พี่ฮายเขามีอะไรดีมาฝากหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
แล้วก็เต่า เต่าตัวเล็กๆเราก็กลัวคนจะเหยียบเราก็จับมันไปปล่อยเพื่อนก็ถามว่า

เนี่ยกระโดงมันอะมันคงจะขูดกับถนนนะเนาะเห็นเลขเจ็ดเห็นเลขเจ็ดสองตัวออกเจ็ดแปดเจ็ดได้ไงก็ไม่
ซื้อพอให้เลือดมันสูบฉีดแค่นั้น

พี่ฮายก็บอกอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ค่อยทันค่ะคุณ

บางทีเขาไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน
ถูกต้องจริงก็มีคนในวงการบันเทิงหลายคนนะ
คนที่เขาแบบดวงดีดวงเฮงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่า
งวดนี้ใครจะดวงดีวันนี้ก็สิบสามแล้วจ้า